แต่ว่าเห็นของรางวัลข้างหน้าแบบนี้อยากได้เหมือนกันนะครับ

นี่เลยคุณผู้ชมถ้าใครอยากได้ง่ายครับ

ชอบดูรายการคู่กัดสะบัดข่าวของเรา

ตามด้วยเบอร์โทรของคุณนั่นแหละครับ ส่งมาได้นะ เดี๋ยวเราประกาศผลวันศุกร์นี้ ครับ ค่ะ อะ
โทรออกเลยไม่ก็ตกไม่ต้องโทร ส่งมาทางไลน์นี่แหละครับมันง่ายจะตายเอาวันนี้วันอะไรละ

ถ้าพฤหัสแล้วก็แสดงว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
ที่เราจะเก็บข้อความกันเพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาเฉลย
พรุ่งนี้นะใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับ

เพราะฉะนั้นวันนี้รีบส่งกันมาส่งมาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะ
มันไม่เกี่ยวคุณชนะส่งมาก่อน
หรือส่งมาหลังก็มีสิทธิ์ลุ้นเท่ากัน
อยู่ที่ข้อความไหนอ่านแล้วประทับใจมากที่สุด

ส่งทุกวันดีกว่าคุณชนะ ครับ
คุณผู้ชมฮะมาร่วมแสดงความยินดีกันหน่อยกับ

ตั้งสองรายการนะที่ได้รับรางวัลครับ
นี่ฮะทางด้านสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพ
วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์
เขาจัดงานประกาศผลรางวัล
นาตราชครั้งที่สิบสามประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขึ้นไง
ใช่ครับเนี่ยโดยการตัดสินรางวัลครับ
เขาก็จะมาจากการร่วมลงคะแนนเสียงของคนใน

ใช่แล้วค่ะและสำหรับไทยรัฐทีวี
สามารถคว้ามาได้สองรางวัลด้วยกันค่ะ
นั่นคือรางวัลรายการข่าวยอดเยี่ยม
และอีกหนึ่งรายการนะคะนั่นก็คือรายการเล่าข่าวยอดเยี่ยม
ได้แก่รายการข้าวใส่ไข่
ยินดีกับทั้งสองรายการด้วยค่ะ
และพวกเรานะในฐานะที่เป็นสื่อมวลชน
ในฐานะที่ทำข่าวสารต่างให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันในนามของไทยรัฐทีวี
ก็ยินดีและตั้งใจที่จะนำเสนอข่าวสารที่ดีที่สุดให้กับทุกท่านค่ะ
ครับมาฝากเตือนกันหน่อย
แล้วก็เน้นย้ำกันจะบอกให้นะว่าเตือนแล้วนะ
เพราะว่าจุดฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อ
เขาใกล้จะปิดแล้วใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
หรือจะไปฉีดเข็มบูสเตอร์รีบไปที่นั่นกันนะครับ
ไม่ใช่ว่าปิดสถานีตรงนี้แล้วที่อื่นมันจะไม่มี
ที่อื่นเขาก็มีเหมือนกันเพราะตอนนี้ในแต่ละโรงพยาบาลหรือหลายจุด

เพราะฉะนั้นจุดฉีดตรงนี้นะครับสถานีกลางบางซื่อ
เขาก็ใกล้ที่จะปิดบริการนะฮะ
แต่อย่างนี้ตอนนี้เขายังเปิดให้บริการการฉีดวัคซีนแบบเต็มรูปแบบอยู่นะครับ
ถามว่าไปจนถึงวันไหนสิ้นเดือนนี้ไงสามสิบกันยายนนี้เท่านั้นนะ
ก็ตามนั้นแล้วแต่คุณสะดวกแบบไหน
เขาเปิดให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น
ไม่เว้นวันหยุดราชการเอางี้ละกันทางภาครัฐก็บอกนะครับเพราะว่า
ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันเกิดว่าลุกลามบานปลายมีการติดมีการระบาดกันมากขึ้น
และจำเป็นจะต้องเปิดศูนย์นี้อีกครั้งเขาก็พร้อมนะ
ยังแต่ว่าสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นแล้ว
และอย่างที่ผมบอกฮะในหลายจังหวัดหลายพื้นที่
เขาก็มีจุดฉีดวัคซีนของเขาที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ก็อาจจะต้องปิดให้บริการไป
ก็เปิดมานานเป็นปีเหมือนกันนะคะหลายคนก็ได้ฉีดเข็มบูสเตอร์กันไปแล้วนะคะ
อย่างนี้ฉันก็ห้าเข็มเรียบร้อยคุณก็ห้า

อารมณ์เหมือนจะโกหกเมียไปเที่ยวอะไรอย่างนี้

สองจะสามสี่ห้าไม่เป็นไร
อย่างคุณจูด้งเขาเคยได้รับภูมิธรรมชาติแล้ว

อะใครได้รับแชร์เรื่องนี้บ้าง
เพราะมีแชร์บอกว่ารักษาโรคหอบหืด

จะช่วยรักษาโรคได้
อ่าล่าสุดทางสถาบันโรคทรวงอก
กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข

รักษาโรคหอบหืดได้จริงนะเนื่องจากโรคหอบหืดนั้นเป็นการอักเสบเรื้อรังของหลอดลมที่ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นภายใน
อย่างเช่นฝุ่นไรฝุ่นเกษรดอกไม้เข้าสู่ภายในร่างกาย

ดังนั้นเนี่ยการที่จะทานวิตามิน
หรือว่าทานอาหารแบบคีโต

ไม่ได้ช่วยรักษาหอบหืดได้
การรักษาหอบหืดต้องพ่นยารักษา
หรือทานยาแก้หอบหืด

ส่วนเรื่องการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ
พักผ่อนไม่เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์น่ะ

ป่วยต้องกินยาต้องรักษา
แต่ถ้าอยากแข็งแรงก็ต้องดูแลตัวเองนั่นแหละ
ดังนั้นใครได้รับข่าวแชร์นี้ก็อย่าไปแชร์ต่อหรือถ้าแชร์ก็แชร์ข้อมูลที่ถูกต้องจ้ะ

ทั้งสองท่านเนี่ยเคยไปซื้อยาที่ร้านขายยากันบ้างไหม

แต่ว่าทีนี้นะฮะเห็นเขาบอกว่าเขามีข่าวมาว่า

เอาโลโก้ไปติดในยาชุด

ไม่ได้ยินนานแล้วนะคุณจูด้ง

อันนี้คือผลิตภัณฑ์ยาชุดที่ต้องสงสัย
ที่มีฉลากมีการโฆษณาอวดอ้าง
แปะไว้บนห่อยาเหล่านั้นเนี่ยเห็นไหมอ๋ อนี่ไงเป็นยาชุดที่เขาแอบอ้างนะว่า
เป็นยาชุดที่ได้รับการรับรอง จากองค์การเภสัช ซึ่งมันมันไม่มีเออ ใช่
ไม่มีองค์การเขาไม่ได้จัดยาชุดแบบนี้ ใช่แล้วเขาก็ออกมาเตือนว่าเขาไม่ได้
อนุญาตให้บุคคลหรือหน่วยงานใดนำตราสัญลักษณ์ขององค์การเภสัชกรรมเนี่ย
ไปแปะด้วยนะครับนี่นะฮะแล้วเขาบอกด้วยนะยาชุดเนี่ย
ไอ้ที่ที่เขาเห็นเนี่ยมันเป็นอันตรายนะ ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยเขาไปตรวจสอบแล้วก็พบว่ามันมีสเตียรอยด์ด้วยนะครับ อืม อืม
ซึ่งสเตรอยเนี่ยถามว่ามันอันตรายยังไงมันก็จะแบบไปกดภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงจงติดเชื้อหรือว่าทำให้กระดูกพลุนได้
ใช่อันตรายมากยายาสเตียรอยด์เนี่ย ยาชุดเนี่ยนะเราเคย ออกข่าวเรื่องนี้ประมาณสักหลายสิบปีที่แล้วนะ
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าต้องระวังเพราะในต่างจังหวัดคนเขาซื้อไปไปรับประทานกันก็เยอะ
เหมือนกับมันเป็นยารักษาโรคโดยรวมเขาก็เอะอะซื้อยาชุดมาแล้วกัน
กินแบบนี้แล้วหายหลายโรคแต่มันไม่ได้ไง

โอ้โหอย่าหลงเชื่อเลยนะคะเนี่ยค่ะทางองค์การเพศรัชกรรมก็ไม่ได้มีจัดเป็นชุดให้ขายให้จำหน่ายให้กินแบบนี้นะคะ
และอีกอย่างหนึ่งแล้วกันผมฝากเตือนยาชุดอย่าไปกินเลยเป็นไปได้อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ค่ะป่วยเป็นอะไรก็ปรึกษาหาหมอเราก็จะจัดให้เราเอง

จะจัดเป็นชุดให้เราแล้วก็ออกมาจากสถาบันหรือว่าหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ
คิดว่าถ้ามันเป็นยาชุดกลัวเอาไว้ก่อนอย่าไปทานดีที่สุดนะครับ
มาเรื่องนี้กันบ้างฮะโจร บุกมาที่บ้านหวังจะมาขโมยของโอ้โหกล้องวงจรปิด
จับภาพนี้ไว้ได้อย่างชัดเจนมากเลยครับ
โอ้โหนี่ไงดูภาพพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุ

ด้วยแหละ ก็เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเขาคุณภาพดีหมดแล้ว เออ
แล้วไม่ได้ติดตัวเดียวติดทั่วบ้าน
แต่โจรสองคนเนี่ยเขาชี้โบ๊ชี้เบ๊กัน
เขาเห็นแล้วเจ้าของบ้านไม่อยู่จะเอากันยังไงดี
คนหนึ่งที่สวมหมวกกันน็อกเห็นแล้วเฮ้ยมีกล้องอยู่หน้าบ้าน
ทำไงฮะ นี่ไง เคลียร์เคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้มันหันไปอีกทาง ทำไงอะ
หารู้ไหมเขาติดไว้เต็มไปหมดอะ ยังไงก็เขี่ยได้ไม่หมด
เหตุมันเกิดอยู่ภายในหมู่บ้านที่บริเวณตรงนี้
พื้นที่หมู่หนึ่งตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ชายหญิงคู่นี้นี่เห็นไหมเปิดประตูเข้าไปในบ้าน
แล้วเข้าไปในบ้านแล้วยังไงต่อ
ก็มีภาพเหตุการณ์ในบ้านด้วย โอ้โหบ้านนี้กล้องเยอะจริงจริง
โอ้โหเดินวนเป็นเจ้าของบ้านเลย
เนี่ยฮะรื้อค้นข้าวของทั้งชั้นล่าง
ตอนนี้เป็นชั้นล่างนะ สักพักเดี๋ยวเดินขึ้นบันได ไปเอาของด้านบนอีกครับ คือ เรื่องของเรื่องที่เจ้าของบ้านเขารู้ ค่ะ เออ โอ้ โฮ
เพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้กล้องวงจรปิดมันจะส่งสัญญาณ ไปยังผู้ใช้งานไง
ส่งผ่านไปทางมือถือเรา ถูกต้องพอมือถือมันแจ้งเตือนมาเขารู้เลย

ใช่แล้วล่ะครับเราถามเจ้าของบ้านก็คือนายพีรยุทธ์จีนามูลอายุสามสิบห้าปี
เขาบอกเขาเห็นเต็มในมือถือเลย
เนี่ยฮะเจ้าของบ้านคนนี้นะครับเห็นพฤติกรรมของสองโจร
อย่างที่ผมบอกมันส่งสัญญาณไปที่มือถือไงตัวเขาก็เปิดมือถือดู
แล้วเขาอยู่ที่ทำงานใช่ไหมครับ
เขารีบโทรหาเพื่อนก่อนเลยเพื่อนเขาอยู่ใกล้แถวนั้น
บอกเพื่อนช่วยไปดูหน่อยโจรมันขึ้นบ้านฉัน
เพื่อนก็ด้วยความที่ว่าเพื่อนรักเพื่อนไง
เฮ้ยงั้นขับรถมอเตอร์ไซค์ไปดูที่หน้าบ้านเพื่อนของคนนี้หน่อย

ตอนที่เพื่อนของเจ้าของบ้านไปถึงหน้าบ้านเจอกับโจรสองคนพอดีเลย
โอ้โหแล้วเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นคุณชิสาคุณจูด้ง
ตัวที่เป็นผู้ชายนั่นน่ะที่เป็นโจรนะควักมีดออกมาจะทำร้ายอะครับ
ตัวที่เป็นเพื่อนเจ้าของบ้านเขาก็ต้องหนีดิถูกไหม ใช่
แล้วโจรเองก็ตกใจเหมือนกัน ก็คว้ามีดออกมาแล้วก็หนีแต่หนียังไง เออ
ตัวคนร้ายที่เป็นผู้ชายน่ะ ขโมยขโมยรถจักรยานยนต์
โอ้โห เอาของเพื่อนไปอีก เอาของเพื่อนเจ้าของบ้านหนีไปขับมอเตอร์ไซค์เข้าไป
แล้วทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเอาไว้ที่หน้าบ้านของเจ้าของบ้านผู้เสียหาย
เออเนี่ยคุณดูสิครับรถมอเตอร์ไซค์ของโจรยังจอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วถามว่าอีกคนนึงล่ะที่เป็นผู้หญิงอะ หนีเข้าป่าไปแล้ว ยังไงอะ โอ้โหแยกย้ายกันไปเลย
นั่นแหละครับ ตอนนี้ นะฮะทางตำรวจเนี่ยก็ได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในหลายๆจุดนะคะวงแตก
เพื่อจะตรวจสอบเส้นทางหลบหนีของคนร้ายต่อไปและจะตามมาให้ครบทั้งสองคน
เพราะว่าหลักฐานมันชัดเจน ค่ะอย่างน้อยก็มอเตอร์ไซคันหนึ่งอะค่ะ
แล้วมีพยานอีกคนนึงก็คือเพื่อนของเจ้าของบ้านที่เข้ามาเห็นพอดี
หลักฐานวงจรปิดอีกตั้งหลายตัว ค่ะ โอ้โหแบบนี้ต้องจับได้ฮะ
แม้ว่าเขาจะใส่หมวกแก๊ปแว่นตาใส่แมสอำพรางยังไงดิฉันว่ายังไง
คุณตำรวจก็น่าจะจับได้ นะคะ ดีแล้ว ผมว่าหลายบ้านทำอย่างนี้นะ
ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เนาะคุณชิสาเนาะแต่จริงๆแล้วมันน่าเป็นห่วงนะ
ตรงที่ว่าเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านถูกไหมคะ เออขนาดเป็นหมู่บ้านแล้วกลางวันแสก
เออแล้วยังมีโจรเข้ามาได้ก็คงจะต้องให้หมู่บ้านเนี่ยตรวจสอบแล้วดูแลอีกทีหนึ่งเนาะ
ฝากไว้เพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยสบายใจ มีแต่บ้านผมเนี่ยไม่ไม่กล้าติดกล้องวงจรปิด
ทำไมฮะ โอ้โห อ๋อ กลัวรู้ออกไปไหนตอนกลางคืน เดี๋ยวแม่จะรู้ไงไม่กลับบ้าน
คุณคิดว่าแม่คุณไม่รู้เหรอคะ ข่าวต่อไปเป็นยังไงฮะ
ไปดูเรื่องนี้ดีกว่าเป็นงงเลยค่ะคุณชนะ รีบเปลี่ยนเรื่องเชียว ยังไง
ต้องเอาไปให้พนักงานเซเว่นไหมอะ ใช่ใช่ให้เซเว่นเลย
แล้วรายการหนูอะ แล้วยังไงต่อ
เนี่ยค่ะ
รายการหนูสำเร็จไหมเนี่ย โทษนะคะ มีเรื่องรบกวนค่ะ
พอดีว่าพี่จะมากดเงินแล้วเงินมันคาอยู่ที่เครื่องอะค่ะ
เนี่ยตู้ไทยพาณิชย์อะค่ะ
พี่กดเงินแค่พันเดียว เอ้าพอจะหยิบเงินแล้วมันแบบเป็นปึ้งเลยอะ
เป็นงงเลยสิคะ เฮ้ยโอ้โหกดออกมาเป็นปืนงี้
แต่ตั้งใจกดแค่พันเดียว ใช่ค่ะเขาบอกว่าเงินมันค้าง
เงินค้างเหรอ อาจจะมีคนที่กดก่อนหน้านี้แล้วไม่เอาเงินไปหรือเปล่า
ก็เป็นข้อสันนิษฐานก็คงต้องดูจากหลักฐานอื่นนะคะแต่ว่าสาวคนนี้คือตั้งใจไปกดเงินในตู้สีม่วงเนี่ยค่ะ
บอกจะกดแค่พันเดียวแต่ว่าเห็นเงินเป็นปึ้งเลยรวมแล้วเนี่ยประมาณสามหมื่นบาท
ทำไงทีนี้ จะกดพันหนึ่งไหลออกมาสามหมื่น มีสามหมื่นบาทเธอทำไงเธอก็เลยเก็บเงินสามหมื่นบาทไปบอกพนักงานร้านสะดวกซื้อนะคะ
แล้วก็ให้ช่วยประสานหน่อยว่าใครเป็นเจ้าของเงินนะคะทางพนักงานก็ให้เธอทิ้งเบอร์เอาไว้
เผื่อว่าเจ้าของเงินเขามารับก็จะได้โทรศัพท์ขอบคุณกันไปอะเรื่องนี้ยังไงก็คงจะต้องให้ธนาคารเจ้าของเอ่อเรื่องเขามาชี้แจงอีกทีนึง นะคะ จริงๆ
หรือว่าใครที่รู้ตัวว่าไปกดตู้นี้ก็ต้องเช็คเงินตัวเองนิดหนึ่งนะคะครับ
พี่เขาเป็นคนดีมากเลยนะ พอ เจอแล้วก็ส่งหน่วยงานที่ ถูกต้อง ใช่ ค่ะ พูดถูกมากคุณ
เป็นคุณชนะนี่ยังไงฮะ โอ้ตู้นั้นอยู่ไหนครับ จะได้ไปทำข่าวให้ถูก
เกี่ยวกับการทำรถหายไหม ไม่เคยรถหายเลย ไม่เคยนะ ไม่เคยครับ มีแต่อย่างอื่นนะหาย
ไปไหนไป เร็วเชียวเรื่องแบบนี้

หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาทำรถหายไปหลายเดือนแล้ว
แต่ว่าไปจอดรถติดไฟแดงอยู่ดีเอ้าเจอนั่นรถตัวเองนี่
โทรให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยมาจับกลุ่มครับ
ครับสีเดิม
เหมือนเหมือนมีคนในรถสองคนนะครับ
ยังยังครับยังไม่ขึ้นรถครับกำลังกำลังข้ามถนน

เนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ

จูด้งดูสิ

แต่เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าคลิปนี้ครับ
เขาอ้างว่านะเขาคือเจ้าของรถตัวจริง
ซึ่งในวันเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังขับรถ
เพื่อเข้าไปในตัวเมืองร้อยเอ็ดแต่จังหวะนั้นแหละอะเหลือบไปเห็นเอ๊ะอะไรสีแดง
เห็นโบแดงแสลงใน ใจเฮ้ย ไม่ใช่เห รอเอ เฮ้ยไม่ใช่โบแดงแล้วแต่เป็นรถสีแดง รถแดง
นี่แหละครับเขาก็เลยเฮ้ยรถเขานี่จำได้เลยรถผม
เขาจำได้ไงเขาบอกเนี่ยป้ายทะเบียนมันใช่เลย
ใต้ทะเบียนเขาเลยเนี่ยแล้วก็สีรถเนี่ยสีเดิมเลยสภาพเดิมเลย
เขาทำไงต่อเขาโทรศัพท์ไปบอกร้อยเวรที่เคยแจ้งความเรื่องรถหายเนี่ยนะ
นะเขาก็เลยแจ้งที่หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาช่วยสกัดจับครับ

พอมาถึงคนขับรถเขาก็อ้างว่าเนี่ยไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นกับการขโมยเลยนะ
เขาก็เลยงงอะนะฮะเพราะว่าคือเขาว่าคนซื้ออะเนาะ
เขาคงไม่รู้ว่ารถนี้มันเป็นรถขโมยเหรอ
คือพอไปเจอตัวแล้วเนี่ยคนที่ขับรถคันนี้เนี่ยเสื้อน้ำเงินเนี่ยเห็นไหม
เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายนี่นะ
ใช่ แต่คนเสื้อขาวเนี่ยคนที่เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นเจ้าของรถคันนี้ที่รถเขาหาย ครับ
นี่ค่ะคือคนเสื้อขาวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเล่าเรื่องรถอะนะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้สมุดคู่มือรถของเขาหาย
แล้วเขาอ้างว่ามีคนหนึ่งเขาหลอกให้เอารถเขาไปจำนำ
เออก่อนที่รถจะหายนี่ซึ่งเขาก็เข้าใจว่าเอ๊ะคนที่เอารถเขาไปจำนำเนี่ย
เป็นคนเดียวกับคนที่เอาคู่มือเขาไปด้วยหรือเปล่า
เข้าใจแล้วคือตอนแรกสมุดเล่มรถเขาง่ายพูดง่ายเล่มรถ
รถหายไปแล้วเหมือนกับว่าโดนหลอกโดนอ้างว่าให้เอารถเนี่ยไปจำนำถูกไหม
สรุปหายไปตอนนั้นเลย หายไปตอนนั้นเลยเนี่ยแล้วเขาก็อาจจะเชื่อว่าเอ๊ะรถรถที่เจอเนี่ยไอ้
ป้ายทะเบียนหรือเอกสารเนี่ยเป็นเอกสารปลอมที่ปลอมแปลงขึ้นมา
ที่เขาอ้างนะเอาเขาอ้างไว้นะแต่ว่าตอนนี้คือรถเนี่ยเขาตามคืนได้แล้ว
แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของการพิสูจน์นะฮะเพื่อติดตามว่าเอ๊ะจริงแล้วเป็นรถเขาหรือเปล่า
แล้วเอกสารเนี่ยเป็นเอกสารจริงหรือปลอมเราอย่าเพิ่งตัดสินใจว่า
คนเสื้อขาวเนี่ยเป็นฝ่ายถูกต้อง ดูก่อนเพราะว่า มันยังไม่ตัดสิน อืม ใช่
ใช่ เพราะ มันมีการเปลี่ยนมือไปมากมายไง จากคนที่แบบว่า อยู่ในรถที่เป็นเสื้อน้ำเงินอะ โอ้โ ฮ ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายนะขณะเดียวกันคนที่ใส่เสื้อสีขาว
ที่เขาบอกว่าเนี่ยรถของเขาคันนี้โดนขโมยมาเนี่ยแจ้งความไว้แล้วด้วยเนี่ย
เขาก็ยืนยันว่าเป็นรถของเขา มันก็งงเลยแล้วการซื้อขายรถ เออนั่นสิ
ถ้าเกิดว่าเจ้าของรถถ้าไม่ใช่ตัวจริงเนี่ยมันจะไปขายรถได้ไหม
ในเมื่อชื่อมันเป็นของเรามันต้องมีการขอบัตรประชาชนด้วยถูกไหม
ถูกมันก็ต้องมีการโอนกันไปถูกต้องถ้าขายแล้วก็คือจบกันนะ
ตรงนั้นก็ไม่ต้องมาอ้างไงว่ารถฉันรถเธอเพราะก็ขายแล้วไงนะคะ
ยกเว้นว่าถูกหลอกอะไรกันไปหลายหลายท่อน เอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ค่ะเรื่องนี้ก็เล่าสู่กันฟังใครก็ระมัดระวังรถตัวเองแล้วกันเนาะ ค่ะ
มาเรื่องนี้บ้างครับพยาบาลนะครับเขาบอกกับผู้ป่วยว่า
ตาตาอย่าเพิ่งนอนตื่นมาต้องตื่นมันมีเหตุผลว่าทำไมต้องตื่น
และทำไมพยาบาลคนนี้ถึงต้องเต้นแบบนี้ด้วยครับ
นี่ตาแกนอนอยู่บนเตียงอย่างนี้ใช่ไหม
ตื่นมาก่อนเต้นโชว์ซะเลยโอ้ทีนี้ตาไม่ไม่นอนแล้ว
โตเลยทีนี้ เป็นผมผมก็ไม่นอน
คำถามคือทำไมไม่ให้คุณตาแกนอนล่ะแกเป็นผู้ป่วยนี่
เรื่องของเรื่องมาเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ที่คุณพยาบาลบอกว่าคุณตาอย่าเพิ่งนอนนะเดี๋ยวดูหนูเต้นก่อนนะคะ
เพื่อเป็นการป้องกันอาการลำไส้หยุดทำงานหลังจากการผ่าตัด
มันมีเหตุผลเพื่อให้ข้างในมันยังทำงานเป็นปกติ

คือถ้าคุณตานอนหลับพักผ่อนร่างกายก็อาจจะพักไปด้วย
บางส่วนที่ทำการผ่าตัดไง มันจะเกิดแบบว่าพอ คุณนึกภาพออก
ลำไส้ไม่ทำงานอะมันยิ่งหนักกว่าเดิมเลยนะ
จะท้องอืดใช่ไหมมันก็จะมีอาการต่างมากมาย

ร่างกายทำงานเป็นปกติเหมือนฉันกำลังทำงานอยู่
ที่สำคัญเป็นคำสั่งหมอด้วย คุณพยาบาลก็ต้องทำเต็มที่
แต่ไม่ได้สั่งให้พยาบาลเต้นนะ คุณหมอบอกทำยังไงก็ได้
คุณตาตื่นพยาบาลก็เลยเต้นซะเลย
ขอบคุณติ๊กต๊อกนี้นะครับจากคุณอำนีรัญชาครับ
น่ารักเชียว ยังอยู่ในเรื่องของคนเฒ่าคนแก่นะครับใครบ้านใครมีคนแก่ต้องระวัง
อย่างคุณทวดท่านนี้อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี แต่ว่าชอบเหลือเกิน
ชอบหนีออกจากบ้านนะครับ
อยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัด
ไม่ไหวทน ไม่ไหว อยากย้าย ไปอยู่ วัด อยากไปอยู่วัด อยาก ไปอยู่วัด อยากไปอยู่วัดยัง ว่าเรือนเราอยู่นี่ สิ ไปหยัง

ทำไมเพลงแกงคุณทวดอย่างนี้แหละฮะอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัด
คือคุณทวดท่านนี้อายุมากแล้วนะเก้าสิบเอ็ดปีแข็งแรงมากเลยแล้ว
ไปมุดโอ้โหประตูอย่างนี้ดันเข้าไปอย่างนี้
นี่สมัยวัยรุ่นเนี่ยหนีโรงเรียนหรือเปล่าคะพออายุ
สิบเอ็ดปีหนีออกจากบ้านเหรอคะคุณทวด ใช่โอ้ย
วัยรุ่นนี้กระโดดข้ามกำแพงวัดยังได้เออเนี่ยคุณทวดเขาแทรกตัวออกไปเพื่ออะไร
เขาจะหนีออกจากบ้านนะครับ หลานชายมาเห็นพอดีอ้าวถ่ายคลิปไว้หน่อย คือเจ้าอ๋อเหรอเออ
คลิปเขาบอกเจ้าของคลิปเขาบอกว่าปกติเนี่ยทวดเนี่ยจะออกไปเดินเที่ยวตามหมู่บ้าน
พอลูกหลานเชื่ออะไรก็อะก็ฟังหมดแต่ครั้งนี้ทวดไม่ฟังครับ
ว่าอยากไปอยู่วัดเอ้าอยากไปอยู่วัดได้แต่พอพาไปวัดครับ
เอ้ากลับมาบอกว่านี่มันไม่ใช่วัด เป็นงงเลย
วัดไหนคะ วัดไหนครับทวดก็เลยพากลับมาบ้าน
แม่หลานก็บอกว่าแม่ทวดเนี่ยอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วร่างกายแข็งแรง
หลานเนี่ยเขาบอกว่าเขาลาออกจากงานเพื่อมาดูแลท่านโดยเฉพาะเลยนะนี่แหละฮะต้อง นะ
การดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมันก็ยากเนาะยากกว่าดูแลเด็กอีก
คือจะเล่าให้ฟังนะบางครั้งบางคราผู้สูงอายุเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องของอาการป่วยทางสมอง
พูดง่ายนะอัลไซเมอร์ ก็จะเป็นลักษณะลักษณะแบบเนี้ยหลงหลงลืมลืม
แบบอยากออกไปนั่นออกไปนี่แต่บางทีลืมลืมออกไปทำไมแล้วไปแบบไม่รู้ตัวด้วย
ใช่ค่ะแล้วอย่างเมื่อกี้เห็นคุณยายทวดนะใส่รองเท้าคนละสี อืม
ไม่ใช่เป็นแฟชั่นนะอาจจะเป็นความที่ท่านไม่ทราบเห็นไหม
บางทีก็ปีนหน้าต่างปีนบ้านอะไรกันไปนะ
เล่าให้ฟังเพราะว่าอย่างที่คุณจูด้งเตือนไว้ว่าผู้สูงอายุต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
เขาก็มาดูแลอย่างใกล้ชิดใกล้ชิดแล้วนะที่บ้านเลยนะ
ก็ชื่นชมนะแต่ว่ามันอาจจะมีบางช่วงเวลาเท่านั้นแหละที่อาจจะเล็ดลอดสายตาไปได้
ให้คุณทวดสุขภาพแข็งแรงนะคะไปดูเรื่องราวชุลมุนเกิดขึ้นที่จีนกันหน่อยละกัน
มันมีแมวน้ำตัวหนึ่งค่ะคุณจูด้งคุณชนะหลุดออกมามาเดินเพ่นผ้าในห้างสรรพสินค้า
คนแตกตื่นตกใจกันหมดเลยค่ะ

มันน่ารักเวลามันอยู่ในสถานที่โชว์ของมัน
แต่แมวน้ำต้องอยู่ในน้ำดิ
อยู่ในห้างได้ไงคุณชิสา งงค่ะเว็บไซต์ข่าว People Daily
เขาก็เลยนำคลิปนี้แหละมาเผยแพร่นะคะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ในห้างแห่งหนึ่ง
ที่เมืองหลู่อันมณฑลอันหุยค่ะคือแมวน้ำตัวนี้คาดว่าน่าจะหลุดออกมาจากกรง
แล้วก็คือให้มันมาอยู่ในกรงไงแล้วมันหลุดมันหลุดมาแล้วมันก็เลยเดินเล่นห้างสบายใจเฉิบ
แต่ว่าคนแถวนั้นตกใจค่ะสุดท้ายนะก็จับได้เป็นที่เรียบร้อยไม่มีใครเป็นอันตราย
รวมถึงแมวน้ำตัวนี้ก็ปลอดภัยด้วยค่ะ ใครจะเชื่อแมวน้ำ ก็อยากช้อปปิ้งนะ อืม
มันก็เหมือนน้องหนูที่คุณพาไปช้อปปิ้งไง คุณผู้ชมครับสะบัดรอบกรุง
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินของอร่อยบะหมี่เหลืองเป็นบะหมี่โบราณบะหมี่ต้มยำ
กินแบบจุกกันไปเลยติดตามในช่วงของสบัดรอบกรุง
ว้าว
เห็นแล้วเจริญพุงตามชื่อร้าน ร้านเจริญพุงโภชนาครับอยู่แถวถนนจันทร์นะฮะตรงนี้คือสาขาถนนจันทร์นะ ครับ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ คุณคะดูใส่เครื่องสิ
เออใครจะกล้าดูตอนนี้เพราะตอนนี้มันหิวมากแล้วนะ

กินข้าวเที่ยงแต่ได้ดูตอนนี้หิวอีกแล้วครับ

จำได้คนนี้เคยออกคู่กัดสะบัดข่าวไปรอบนึงแล้ว
เขามีต้มยำหลากหลายจะน้ำจะแห้งได้หมดน้ำใสก็มีนะ
แล้วราคาแพงไหมชามละห้าสิบพิเศษก็หกสิบ แล้วมีเส้นอะไรบ้างอะ อาค่ะ

สิเลือกไม่ถูกหรอกเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นบีบะหมี่เหลืองเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

อะบะหมี่วุ้นเส้นอารมณ์ก็อะไรก็มีหมดเลยเกาเหลาต้มยำแม่ไม่ต้องกินเส้นกับใคร
ได้หมดเลยนะเกี้ยวก็ได้แล้วยังไงล่ะไปลองกินกันดูเจริญภูมิโภชนา
ผมย้ำตรงนี้เขามีหลายสาขาแหละแต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นสาขาถนนจันทร์นะครับ

จากเรื่องกินแล้วพาไปเรื่องของสัตว์บ้างไหมดีไปดูความน่ารักของคนกับน้องหมา
ซึ่งน้องหมาตัวนี้เขาจะไปช่วยคนเล่นชักเขย่อเอ้าแต่จะแพ้หรือชนะต้องตามดูในช่วงสเก็ต
โอ้โห ยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ

ใช่ไหม จะช่วยนะนี่คือ ใช่ครับใช่ไหม
ช่วยใช่ไหม ครับ หางนี่อย่างนี้เลยอะ แต่ดูคนไม่ค่อยอยากให้ช่วยนะ
หางหางหางหน้านะ โอ้แบบว่า แบบว่า

ไม่เอาไม่เอาไปเอาไปมันทิ่มหลัง โอ้โหตายตาย

เพราะตัวนี้ จริงเลยเนี่ย แล้วแล้วไอ้

ตะกายอะเออแรงน้องเยอะนะ
แล้วนี่เป็นเด็กน้อยเนี่ยอาจจะเจ็บ

นธีรนิตด้วยนะครับ ตาม

ข้างละสิบเอ็ดคน ข้างละสิบ

ว้าว โอ้มันขาดไปเหรอคะสมา
ชิกอะค่ะ นี่นี่ลงมาแล้ว เตะบ้า ลงมาแล้ว โอ้โหเตะโด่งด้วยคุณชนะคุณจูด้ง แบบนี้ได้เลย แรงดีนะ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

แต่เห็นแบบนี้แล้วคุณชนะยิงลงไหมอะ โอ้ไม่กล้ายิงหรอกครับน่ารัก
แต่ว่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณติ๊กต๊อกนี้ด้วยนะ
ชื่อว่าหนอนน่ารักนะครับ

คุณครูผู้เป็นทุกอย่างนะคะ

ช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะดื่มน้ำกันแป๊บนึงแล้วทำใจให้ดี
ช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชม
มาดูมาดูเรื่องราวที่มันเป็นสาระน่ารู้จากคุณจูน
ใช่ครับไปบุกป่าฝ่าดงที่เขาธรรมรัฐจะน่าสนใจขนาดไหน
เดี๋ยวกลับมาติดตามกันชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ครั้งที่แล้วคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมไปเขาธรรมรัฐ
แต่ครั้งนั้นเนี่ยเข้าไปแค่นิดเดียวครั้งนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปลึกกว่านี้อะ
จะเจอผีสางจะเจอเสือเจอสิ่งลี้ลับอะไรหรือเปล่า
ยังไงก็ต้องกลับมาติดตามในช่วง

สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมจูด้ง
แล้ววันนี้ผมยังอยู่กับพี่หน่อยครับนะฮะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่เขาธรรมรัฐแต่ว่าก่อนอื่นคุณผู้ชมครับ
นี่หันไปทางขวาเจอวิถีชาวบ้านเขากำลังนั่งทำอะไรอยู่ครับพี่หน่อยครับ
อันนี้เขาขึ้นมาหาหน่อไม้ถนอมอาหารเอาไปดองเอาไปทำเป็นหน่อไม้ส้มพวกนี้ครับ
ไอ้ที่เขาปอกนี่ก็คือถ้ามันเป็นเปลือกมันจะหนัก
ถ้ากระปอกนี่มันจะได้เบาหน่อยครับ
อันนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้อะไรครับพี่หน่อย

ไผ่ลวกนี่ครับปอกแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมครับ

ถ้าดองก็จะออกส้มหวานนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมก็สามารถเอาไปผัดหน่อไม้ดองหรือแกงคั่วหน่อไม้ดองก็ได้

ไปไปกันเลยฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมผมมาเจอลูกลูกหนึ่งไม่รู้มันคืออะไรครับ

นี่ครับคุณผู้ชมต้นมะกอกป่าอยู่ตรงนี้
มีอีกต้นหนึ่งนี่ต้นงิ้ว

พี่หน่อยครับผมได้ยินมาว่าตรงจุดนี้ฮะสามแยก
เป็นจุดที่คนเนี่ยมักจะหลงมากที่สุด
ใช่ครับเส้นนี้มาจากหนองทะแก่สี่

ถ้าเราเดินมาเราก็จะลงไปทางบ้านหน้าผาเลย
ถ้าถึงจุดจุดนี้เราต้องสังเกตดูที่ขวามือ
ไม่งั้นเราก็จะลงไปทางบ้านน้าผา

มันยังแตระอยู่ข้างบน

นะครับเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ไม่เจอใครอยู่ด้านล่างเขาก็เลยโทรขึ้นมาหาตั้งบนนะครับพวกเราก็ยังเดินกันอยู่ข้างบนเนี่ยเขาก็เลยบอก
รีบลงไปรีบลงไปอะไรประมาณนี้

เพราะว่าเขาเห็นลงกันไปหมดแล้วไง

หมายถึงคนท้องที่เขานั่งเฝ้าอยู่ด้านล่าง
เขาเห็นเหมือนกับว่ามีใคร เดินลงมาส่ง

เดินลงไปส่งใส่ชุดแบบไหนฮะสีขาวเหรอ

คนที่กึ่งหลับกึ่งตื่นนี่คือคนท้องหรือว่าคนที่เป็นสามี

ในที่สุดเราก็เดินมาถึง หนึ่งพัน เมตรแล้ว

เอามาสู้ต่อครับคุณผู้ชมยังไม่หยุดเพียงแค่นี้

จุดชมวิวจุดที่สองครับ

เดินตั้งนานขึ้นมานิดเดียว
เหลือระยะทางอีกสามร้อยห้าสิบเมตร

คุณผู้ชมครับจุดนี้เขาเรียกว่าผานางคุ้มนะครับ
เพราะว่ามีต้นนางคุ้มเต็มไปหมดเลย
หรือว่าว่านางคุ้มนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมฮะ

เขาธมรัฐลูกนี้มีเรื่องเล่ามากมายจริงเลยนะครับ
เพราะเป็นเส้นทางแสวงบุญเก่าแก่นับพันปี
จนถึงสมัยอายุทยาการเดินขึ้นเนี่ยก็ยากลำบาก
ตอนหน้าเดี๋ยวมาชมบทสรุปกันครับว่า
ถ้ำพระเขาธมรัฐจะน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหน
อย่าลืมติดตามกันนะครับ

ตามต่อพรุ่งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูอาการของเนรน้อย
เนรน้อยมีอาการแปลกเพราะว่าได้ศึกแล้วอาการมันออก
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ในคู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้ไปดูอาการของเนรน้อยหน่อย
พอรู้ตัวว่าจะได้ศึกแล้วก็อาการก็เลยเป็นแบบนี้ครับ

เนรโชว์ม้วน ม้วนหลังหนึ่งรอบ
อารมณ์เหมือนแบบเตะฟุตบอลเข้าประตูอะคุณชนะ
กลิ้งเข้าประตูไปเลย

ก็จะศึกอยู่แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเป็นแบบว่าเด็กน้อยธรรมดา

ก็คงจะมาแบบว่าบวชเรียนอยู่แป๊บนึง

ใช่นะคะได้เรียนรู้ทางธรรมบ้างเนาะ

อนุโมทนาด้วยกับเนรน้อยนะคะ

แล้วก็ตอบว่าคุณชอบรายการคู่กัดสะบัดข่าวของเรา

ภาพความน่ารักของน้องหมาที่ลุยน้ำท่วมหน่อยค่ะ

สวัสดีครับ

วันสุดท้ายรักของพวกเรา
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมภูกัดสมัครข่าว
ขอบคุณสำหรับ

แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุก
ทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง